เอาละครับคุณผู้ชมฮะเราไปดูบรรยากาศสดกันที่อบตโป่งผา
กันบ้างว่าตอนนี้มีความคืบหน้าอะไรบ้างแล้วนะครับ
ติดตามได้จากผู้สื่อข่าวของเราคุณยุธยาตุ้มมีรายงานสดมาจากอบตโป่งผาครับ

ซึ่งเหลืออีกเก้าคนนะครับอยู่ที่อบตโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายกันอีกครั้งนะครับ
แล้วก็มีผลไม้นำมามอบให้กับที่ศูนย์รับสิ่งของรับบริจาคก็คือบริเวณอบตโป่งผา
ซึ่งจุดนี้จะเป็นศูนย์กลางที่จะรับสิ่งของเหล่านี้
แล้วก็คอยคัดเลือกนำไปแจกจ่ายกระจายให้กับเจ้าหน้าที่
นับพันคนนะครับที่กระจายการทำงานอยู่บริเวณโดยรอบวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศสดเลยนะครับที่วันนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศคึกคักมากนะครับ
เพราะส่วนหนึ่งคาดว่าประชาชนเองรู้สึกดีใจนะครับ
แล้วก็ คาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าภารกิจที่เหลือที่จะนำอีกเก้าคนออกมานั้นจะสำเร็จนะครับ
วันนี้ก็เลยนำสิ่งของต่างมามอบให้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ
เดี๋ยวเราเดินต่อไปนะครับจะเห็นว่ามี รถมามอบให้หลายคันทีเดียว
ก็จะเข้ามาทางด้านทิศเหนือของทางองค์การบริหารส่วนตะบนโป่งผานะครับ
แล้วก็จะออกไปทางทิศใต้ก็จะ ให้รถเข้าออกเป็นวันเวย์นะครับ
เพื่อความสะดวกแล้วก็ความเรียบร้อยในการที่จะมอบสิ่งของบริจาคนะครับ
เมื่อนำมาถึงแล้วนะครับก็จะมีจิตอาสานะครับคอยขนเข้าไป
ภายในที่ทำการองค์การบริหารส่วนตะบนโป่งผา
เพื่อที่จะนำไปคัดแยกว่ามีกี่ประเภทบ้าง
และประเภทไหนจำเป็นจะต้องใช้โดยด่วนเพื่อที่จะกระจาย
นำไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่โดยรอบวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
อย่างที่บอกว่ามีเจ้าหน้าที่เป็นพันคนนะครับที่ปฏิบัติงานอยู่
รวมถึงสื่อมวลชนแล้วก็จิตอาสาก็หลายคน
หน่วยงานที่ ทำอาหารก็ทำกันตลอดเวลานะครับ
เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นนะครับที่เป็นจุดที่ทำอาหารนะครับ
มีเชฟมาทำตลอดทั้งวันเลยนะครับ
เมื่อทำอาหารจากจุดนี้แล้วก็จะแพ็คใส่กล่องใส่ถุง
แล้วก็นำไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ต่างๆโดยรอบนะครับ
เดี๋ยวจะไปคุยกับขออนุญาตคุยกับเชฟนิดนึงนะครับว่ามาจากไหนครับ

คือเราจะปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่ตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ

จำไม่ได้แล้วครับคือวัตถุดิบหลักของเราอะ
ส่วนมากจะเป็นไก่กับหมูนะครับที่ที่มีอยู่นะครับ
มันจะคือเราจะมาดูเมนูตรงหน้างานครับผม
เพราะว่าวัตถุดิบเรามีอะไรบ้าง วันนี้น่าจะนำไปมอบให้กับ
เจ้าหน้าที่ประมาณกี่คนนะครับ ก็ประมาณสองสามพันคนนะครับ
คือคือเราจุดนี้คือจุดจุดทำอาหารที่
ที่ส่งไปทุกจุดเลยนะครับผมตัวเนี้ย มีเชฟมาทั้งหมดกี่คนครับ
คือตอนตอนนี้เชฟที่สแตนบายอยู่มีประมาณห้าหกคนนะครับ
แล้วก็เสร็จเรียบร้อยพอเราจะหมุนเวียนกันสลับกันมาอย่างนี้
ทั่วประเทศนะครับคือของจิตอาสานะครับตอนนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับสู้นะครับครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานหนึ่งนะครับ
ที่สำคัญมากๆเรียกว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นเชฟระดับประเทศนะครับที่มาช่วยเป็นเชฟจิตอาสา
จากมูลนิธิ Miracle of Life นะครับที่มาช่วยปรุงอาหารตลอดทั้งวัน
จนถึงค่ำเลยนะครับแล้วก็มาทำตั้งแต่เช้า
อย่างพี่คนเมื่อสักครู่ก็บอกว่ามาตั้งแต่ตอนตีห้านะครับ
นี่แต่ละเมนูก็เรียกว่า ผัดเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ
อันนี้เป็นเมนูหมูซีอิ๊วหรือหมูหวานนะครับ
เราจะเน้นหมู เราจะให้เคี่ยวให้มันแห้งเพื่อมันจะได้ไม่เหนียวนะครับ
ตั้งแต่เช้านี้ทำเมนูอะไรไปแล้วบ้างครับ อ่าช่วงเช้าเราจะมีอ่า
ไก่ปีกไก่เหล้าแดงแล้วก็เมนูที่สองก็คืออ่า
ไก่กระเทียมแล้วก็เมนูที่สามก็จะเป็นอ่า
โป๊แตกแห้งนะครับเราจะเน้นของที่ไม่มีน้ำ
แล้วตอนนี้ก็อาจจะเป็น ต้มขาแห้ง
เราจะเน้นไม่เอาน้ำเลยครับเพื่อในการ packing เราจะได้สะดวกในการส่งครับ
ฝากให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานแล้วก็ให้กำลังใจทีมหมูป่าอะคาเดมี่หน่อย ครับ
เราก็รู้สึกดีใจตั้งแต่เมื่อวานที่เราได้ข่าวว่าออกมาสี่
พวกเราก็มีกำลังกันเพราะเรามาตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดนะครับ
เราก็จะตั้งหลักกันเพื่อผลิต กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
เราจะอยู่จนกว่าหมูป่าจะออกมาแล้วก็เจ้าหน้าที่จะกลับกันทั้งหมด
เราจะมุบพร้อมกันทั้งหมดทั้งผู้สื่อข่าวทั้งเจ้าหน้าที่นะครับ
เรารู้สึกมีความดีใจที่เราได้มีโอกาสมามีส่วนร่วมในวันนี้นะครับ
พวกเรามาด้วยใจไม่มีค่าตอบแทนใดทั้งสิ้นนะครับ ขอบคุณครับผม
เรียกว่าเป็นถือว่ากำลังหลักเหมือนกันนะครับที่บอกว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเต็นต์สื่อมวลชนอย่างที่บอกไป
เดี๋ยวไปดูไกลภาพตรงนู้นนะครับเป็นภาพบน เขา
ซึ่งก็คือวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเชื่อเหลือเกินว่าเจ้าหน้าที่
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ด้านบนกันอย่างเต็มที่นะครับ
แล้วก็จะเห็นว่ามีกลุ่มก้อนเมฆจำนวนมากนะครับ
ยังคงปกคลุมอยู่ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงปัจจุบันนี้วันนี้ฝนยังไม่ตกนะครับ
แต่ว่ายังคงครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่แบบนี้นะครับ
ก็อย่างที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ คาดการณ์ไว้นะครับ
ว่าวันนี้เนี่ยอาจจะมีฝนตกประมาณร้อยละหกสิบ
ก็คือจะมากกว่าเมื่อวานนี้นะครับแต่ก็ลุ้นว่ายังไม่อยากให้ฝนตกหนักตอนนี้
เพื่อจะขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ
ยังไงก็คงจะต้องเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานต่อไป
แล้วก็มีรายงานนะครับว่าเมื่อเวลาแปดนาฬิกามีการประชุม ของศูนย์อำนวยการร่วมนะครับ
แล้วก็มีรายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็มีรายงานด้วยว่า
เจ้าหน้าที่เองได้เริ่มเข้าไปนำถังออกซิเจนนะครับ
ไปติดตามรายทางต่างๆที่ทางผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมบอกไว้เมื่อวานนี้นะครับว่า
ออกซิเจนที่เคยติดไว้เมื่อวานใช้ไปเกือบจะหมดแล้ว
วันนี้ก็จะต้องไปติดตั้งใหม่ก็ได้รับทราบว่าได้เริ่มปฏิบัติการนี้มาตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกาแล้วนะครับ
ก็ยังคงให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานทุกหน่วยต่อไป
ที่บอกว่ามีมากกว่า สองถึงสามพัน นายบริเวณโดยรอบเลยนะครับ

ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากอบตโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ
ขอบคุณครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นอาหารที่จะทำให้แก่ผู้ปฏิบัติงานทุกคนนะครับ
แล้วก็คุณผู้ชมครับภารกิจในการที่จะไปโรยถังอากาศ
ในถ้ำก็ถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญในวันนี้ด้วยนะครับ ค่ะ